เลิกออกมาอีกเล่มล่าสุดแล้วนะคะสำหรับนักเขียนสาวสวยคนนี้
เมื่อก่อนนี้เป็นนางเอกด้วยตอนนี้ก็ผ่านตัวเองมาเขียนหนังสือด้วยนะคะ
สร้างแรงบันดาลใจด้วยมัดหมี่พิมพ์ดาวนั่นเองค่ะ
ล่มล่าสุดเนี่ยชื่อว่าดาวนำทางนะคะงานนี้เจ้าตัวชี้แจงว่าไม่ใช่เล่มที่สอง
ต่อจากมัดใจที่หลายคนได้ติดตามชื่นชอบการเขียนของเธอไปนะคะ
แต่ว่าเล่มนี้เป็นเล่มเฉพาะกิจค่ะเอาไว้บอกเล่าแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องที่ว่ามัดหมี่เนี่ยลาวงการไปแล้วไม่เห็นรับเล่นละครเลย
แล้วเมื่อไหร่มัดหมี่จะได้เลิกปั๊มลูกสักทีอุ้ยหลากหลายคำถามนะคะ
แต่งงานมาแล้วก็สามปีอีรุงตุงนางไปหมดคำถามเยอะ

งานละครถ้ามีโอกาสดีก็จะรับเล่นแต่ตอนนี้ที่เล่นไปเพิ่งจะจบถ่ายสามปี

แต่หลังจากนี้คิดว่าถ้ามีอะไรดีก็เดี๋ยวว่ากันอีกที

ทุกคนถามเยอะมากมันมีตอบจนแบบตอบเยอะมาก
ตอนนี้ไม่ตอบแล้วนี่จะสี่แล้วรู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ถึงเวลาที่พร้อมก็มาเอง
ตอนนี้ไม่พร้อมมีก็ตอนนี้เลี้ยงหลานไปก่อนมีน้องไทคูน น้องลูกๆของมัดมุก
เลี้ยงหลานไปก่อนนะคะเพราะว่าน้องสาวเธอเนี่ยคลอดลูกมาแล้ว
ตอนนี้ส่วนตัวเธอเองกับคุณสามีเนี่ยยังไม่พร้อมจะมีนะจ๊ะ
ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันบางคู่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่กันไปก่อนไงนะ